ถึงเสียงปริศนาบ้างค่ะเอามันดังมาจากไหนมันดังมาจากในรถคุณเขา ตกใจเลยว่าเอ้ยขับรถมาสามสิบกิโล มันมีเสียงปริศนาดังขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชม ไปหากันสิเสียงเนี่ย ครับ อืม ครับเสียง อะไร
มันเป็นเสียงแบบ

แมวมาอยู่ในรถคันนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่สารากลางที่จังหวัดตราดนะคะ

เขาจอดอยู่ตรงที่ทำงาน
จอดรถทิ้งไว้ไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สารกลางเดินผ่านว่า

ทำไมรถคันนี้จอดแล้วมันมีเสียงออกมาจากรถ

ก้มดูเอ้าลูกแมวค่ะ
ตกลงมาจากห้องเครื่องหนึ่งตัว

แล้วนอกจากนั้นพอเอาตัวนี้ออกมาแล้ว

แปลว่ามันต้องมีอีกมีอยู่ในห้องเครื่องอีกตัวหนึ่ง
เขาก็เลยรีบตามหาเจ้าของรถกันใหญ่เลยนะคะ

ทีนี้พอไปส่องส่องไฟดูเนี่ย
ก็เจอเป็นลูกแมวสีเทาอีกตัวนึง
เจ้าตัวสีดำนี้ตกลงมาก่อน
แล้วก็จะตัวสีแบบน้ำตาลเทาสีสวยใช่ไหม

เจอสองตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยนะ
แล้วเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าบ้านอยู่ที่แหลมงอบ
ตอนเช้าต้องขับมาที่สารกลางจังหวัดตราด

คือไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ามีแมวอยู่ในห้องเครื่อง
แต่ที่บ้านมีแมวท้องแก่อยู่
แล้วพอตอนก่อนจะออกมาทำงานยังเห็นแม่แมวอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้สังเกตไงว่าท้องมันแฟบแล้วว่ามันคลอดออกมาแล้ว

ว่าลูกสองตัวเป็นลูกของแม่แมวท้องแก่ที่บ้าน
พอคลอดเสร็จแล้วปั๊บเขาต้องการหาที่อุ่นไงคุณ

แล้วบอกว่าโชคดีนะเนี่ยที่ติดอยู่ในห้องเครื่อง
แล้วมันตกลงมาเนี่ยมันตกลงมาตอนจอดแล้ว

ครับ แล้วมันตกลงมาถ้าไม่โดนรถคันนี้ทับ

ทีนี้หลายคนเขาก็เห็นค่ะสองตัวนี้ก็แห่กันค่ะ
นอกจากถ่ายรูปแมวแล้วก็ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะ